และวันนี้ครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
มีการคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าข่มขืนครูสาวอายุ ยี่สิบหก ปี

แถลงข่าวนะครับผู้ต้องหาบอกว่าตั้งใจไปลักทรัพย์
และไม่ได้ข่มขืนผู้ตายนั่นเองนะครับ
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามจากคุณดารินหอวัฒนกุล

ผู้ต้องหาที่ลงมือฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้างวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงค่ะ
โดยอ้างว่าในครั้งแรกต้องการที่จะเข้าไปลักทรัพย์
พลตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนที่เกี่ยวข้องนะคะ
คุมตัวนายชาตรีร่วมสูงเนินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
มาแถลงข่าวที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
โดยนายชาตรีตกเป็นผู้ต้องหาในคดีก่อเหตุฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้างวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัด ภายในห้องเช่าในถนนสุดบรรทัดแปดตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยตำรวจได้นำของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นมีดยาว หก นิ้ว และเสื้อที่ใช้ในคืนก่อเหตุ

โดยนายชาตรีนะคะให้การรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
อ้างว่ารู้จักกับผู้ตายเนื่องจากเช่าห้องอยู่เยื้องกัน
ก่อนเกิดเหตุนะคะเกิดความเครียดเนื่องจากเงินไม่ออก
เดินไปที่ห้องผู้ตายเห็นประตูไม้เปิดอยู่
ตั้งใจที่จะเข้าไปลักทรัพย์แล้วก็ข่มขืนผู้ตายด้วย
แล้วเมื่อหลังจากที่ผลักประตูเหล็กมุ้งลวดเข้าไปนะคะ
ก็พบว่าประตูไม่ได้ล็อกจึงเข้าไปในห้องของผู้ตาย
แต่ขณะที่เข้าไปนะคะสะดุดปลั๊กไฟทำให้ผู้ตายตื่นขึ้นมานะคะ
แล้วก็ส่งเสียงร้องตัวเองจึงหันไปเห็นมีดที่ชั้นวางอยู่
หยิบมีดเข้ามาใช้มีดปาด ใช้มือปิดปากผู้ตาย
แล้วก็ลงมือเชื่อดคอค่ะซึ่งนายชาตรีอ้างว่ายังไม่ทันได้ลงมือข่มขืนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการเสพยาก่อนก่อเหตุค่ะ
หลังจากนั้นนะคะได้ออกจากห้องผู้ตายโดยวิ่งออกไปทางประตูหน้าที่เข้ามา
แล้วก็วิ่งกลับเข้าไปที่ห้องของตนเองทางประตูด้านหลังอาบน้ำชำระร่างกาย
เนื่องจากว่าบาดเจ็บที่ข้อมือนะคะซ้ายถูกมีดบาดด้วยแล้วก็ยังออกไปทำงานตามปกติ
โดยแฟนสาวของตัวเองที่เป็นสาวประเภทสองก็ไม่ทราบนะคะว่าตนเองได้ก่อเหตุอะไร
สำหรับตนเองนะคะสำหรับนายชาตรีก็อ้างว่ารู้จักกับ ได้เข้ามาอยู่ที่ห้องเช่าดังกล่าวได้หกเดือนแล้วนะคะ
โดยมาขอแชร์ห้องอยู่กับสาวประเภทสองก่อนจะคบหาเป็นแฟนกันค่ะโดยรู้จักกับผู้ตายได้สี่เดือน
ซึ่งผู้ตายพักอยู่ที่ห้องเยื้องกันแล้วก็แอบชอบผู้ตายมานานแล้วนะคะเนื่องจากว่าผู้ตายหน้าตาดีแล้วก็มีอัธยาศัยดี
ซึ่งก่อนเกิดเหตุในช่วงค่ำผู้ตายยังชวนตนเองทานข้าวหลังจากที่ก่อเหตุก็รู้สึกผิดที่ทำลงไปแล้วก็ฝากขอโทษครอบครัวของผู้ตายด้วยไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการแถลงข่าวค่ะ
เพื่อที่จะให้ ยืนยันให้ ศาลเนี่ยสามารถใช้เป็นหลักฐานและก็ลงโทษผู้กระทำความผิด
ตามที่สมควรจะได้รับโทษนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งยังกล่าวว่า
คดีนี้ตำรวจได้หลักฐานสำคัญ
คือรอยเลือดที่กำแพงของห้องของคนร้ายที่มีการปีนกลับเข้าไปที่ห้องของตนเอง
โดยมีการซักแล้วก็ตากไว้ในห้องของตนเองนะคะ
จึงแจ้งให้แฟนสาวที่เป็นสาวประเภทสองของนายชาตรีนะคะ
โทรเรียกให้ผู้ต้องหากลับมาก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปสอบสวน

เคยต้องโทษในคดีข่มขืนแฟนเพื่อนมาแล้ว
ต้องโทษสี่ปีค่ะแต่เนื่องจากว่าให้การรับสารภาพ

เหลือต้องโทษจริงนะคะแค่หนึ่งปีแปดเดือนเท่านั้น
ซึ่งเพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อเดือนสิงหาคม สองพัน
ค่ะเบื้องต้นก็ตำรวจได้แจ้ง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ส่วนในคดีส่วนในเรื่องของการจะมีการกระทำชำราวครูสาวด้วยหรือไม่นั้น
ตอนนี้ยังต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อความชัดเจนค่ะซึ่งหากพบว่ามีการ
ละเมิดด้วยก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

หญิงสาวที่อยู่ในหอพักเพียงลำพังให้มีการปิดล็อกประตูให้
แน่นหนาทุกครั้งค่ะหลังจากที่กลับเข้าห้องพักแล้ว
รวมถึงขอความร่วมมือผู้ประกอบการหอพักนะคะ
แล้วก็ห้องเช่าให้มีการติดกล้องวงจรปิด
ซึ่งจะสามารถใช้เป็นหลักฐานแล้วก็เป็นเบาะแสในการสืบสวน
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้หากว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นค่ะ

ตอนนี้ตำรวจยังไม่มีการยืนยันค่ะว่าจะมีการคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่นะคะ
เนื่องจากว่าต้องรอประเมินในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีประชาชนนะคะที่ไปรอที่จะ รุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหานะคะ

ดารินหอวัฒนกุลทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่คือการออกมาให้การของผู้ต้องหาในคดีนี้
ประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ไม่พอใจ